คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
คือมีอดีตทหารเกณฑ์ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงกลุ่มวัยรุ่น

แล้วเด็กที่ถูกยิงเนี่ยเป็นเยาวชนอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้น

ไปมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้อยู่ที่เวทีหมอลำ
นี่แหละค่ะตำรวจภูทรบ้านเทื่อมนะคะหน่วยกู้ชีพค่ะเข้าไป
พบว่ามีคนแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงอยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ที่เกิดเหตุตรงนั้นเป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ท้ายซอย
พบเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีนะคะนามสมมุติชื่อนายพีค่ะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดบริเวณเหนือราวนมขวานอนหายใจรวยลิน

เพื่อนของในพีนะคะชื่อในซีนามสมมุติอายุสิบเจ็ดเหมือนกัน
บอกว่าช่วงค่ำผมกับเพื่อนเนี่ย ขี่รถ มอเตอร์ไซค์กันมา สามคัน มากันหก คน อาจารย์ ราคาว่าเขา ชี้ เขาใช่แล้ว
ระหว่างทางไปสวนกับในแป๊บซึ่งถูกระบุว่าในแป๊บเนี่ยเป็นคนก่อเหตุและเป็นมือยิง
อายุยี่สิบสองปีขี่มอเตอร์ไซค์มากับภรรยาค่ะ
พอเห็นพวกเขาปุ๊บขี่รถเลี้ยวกลับมาเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงปรากฏเอาปืนยิงใส่พวกเขา
จนกระทั่งถูกในพีเพื่อนของน้องเนี่ยล้มลงทันทีนะคะ
ตัวในเดฟอีกคนนึงเป็นเพื่อนของในพีค่ะเล่าว่าคือก่อนหน้านี้มีเพื่อนรุ่นพี่มีเรื่องทะเลาะกับในแป๊บที่เวทีหมอลำบุญบั้งไฟ
ตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าตัวในแป๊บเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์และเป็นขาใหญ่ด้วยแล้วมาชกต่อยกันเพราะ
เสร็จเหมือนในแป๊บสู้ไม่ได้จนกระทั่งมาขี่มอเตอร์ไซค์สวนกันแล้วก็เอาปืนมายิงเพื่อนเขาค่ะ
มีปัญหากับเขาบ่ยิงมันยิง เคยมีครับปีกาย อยู่หมอลำ มีปัญหาหยังกัน เอ่อเอ้ยหมอลำอยู่ไสครับ เป็น เป็นงานหยัง ตอนนั้นตีกันบ่ไส บ้านน้อยครับน้อย นาสี บุญบั้งไฟ แม่นครับ มันมาตีพวกผมก่อนครับพวกผมเลยตีคืน ตอนนั้น
มีอาวุธกันบ่ พอหลังจากนั้นนะก็เขาได้กลับมาหาเรื่องนี้ใส่ว่า บ่ครับ บ่หลังจากนั้นบ่ค่อยเห็นหน้ามันครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยยายของตัวน้องที่เสียชีวิตน้องพีนะคะนางประจนเล่าว่าเลี้ยงหลานมาตั้งแต่แบบเบาะ
หลานเนี่ยจบชั้นมสามไม่ได้เรียนหนังสือต่อนะแต่มาช่วยทำนา
วันนั้นก่อนเกิดเหตุมาขอเงินหนึ่งร้อยสี่สิบบาทไปดูหมอลำ
ก็ไม่คิดจริงนะว่าหลานไปดูหมอลำเสร็จแล้วจะมาถูกยิงตายค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องของตัวคนร้าย
เมื่อถูกระบุชื่อออกมาว่าเป็นในแป๊บกลายเป็นตำรวจก็เร่งออกติดตามค้นหา
เช้าที่ผ่านมานะคะไปดูภาพกล้องวงจรปิดแล้วพ
ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปตามถนนจริงๆสองคันแล้วก็เห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่ตามไปจนหลุดกล้องไปหลังกลุ่มผู้เสียชีวิตยืนยันว่าคนก่อเหตุคือในแป๊บตำรวจสอบปากคำในแป๊บทันทีนะคะเรียกตัวมาสอบสวนให้การปฏิเสธ
แต่มันมีหลักฐานว่าอะไรเป็นการสแกนนิ้วมือเข้าทำงานตอนหนึ่งทุ่ม
เพื่อนร่วมงานเป็นพยานว่าขณะเกิดเหตุแป๊บทำงานอยู่ในโรงงานน้ำตาล
ไม่ได้ออกไปยิงใครนะ อ้าวแล้วจะตกว่าจะไปยิงคนอื่นได้ยังไง
ก็เลยต้องไปพิสูจน์เรื่องของคราบเขม่าวดินปืนแทนค่ะ
ทีนี้ไปดูกันที่งานศพกันหน่อยของน้องพีนะคะ
พ่อเองก็เดินทางมาจากร้อยเอ็ดค่ะมางานศพของลูกจัดงานให้ลูก
ก็บอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งติดตามคดีเรื่องนี้
จุดทูปบอกลูกชายด้วยว่าขอให้วิญญาณของลูกชายไปสู่สุขติค่ะ
พ่อเองก็เล่าด้วยนะคะว่าแยกทำกับแม่น้องพีเนี่ยตั้งแต่เด็กค่ะ
ยายเป็นคนเลี้ยงเอาไว้จริงลูกไม่ใช่คนเกเรค่ะ
อึดอัดใจนะครับ แบบปากบ่ออกบ่คิดว่าสิเกิดกับตัวเจ้าของเองครับ ก็ส่วนมากก็เบิ่งแต่ในข่าว ก็บ่คิดว่ามื้อหนึ่งสิมาเจอกับลูกเจ้า
ของ แล้วก็ บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นอยู่ต่างอยู่ต่างจังหวัดอยู่ร้อยเอ็ดนะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ
อันนี้มันก็ยังเด็กน้อยอยู่แค่สิบเจ็ดปีก็แม่นสิตีต่อยกัน ก็ยังใคร
ก็สิมายิงชีวิตคนคนหนึ่งซั่วเขาสิเลี้ยงมาใหญ่นะครับ พวกตากับยายก็เสียใจ
คือแม้ว่าเขาจะมีหลักฐานในการสแกนนิ้วเข้าทำงานแต่น้องเนี่ยก็คือที่เป็นเพื่อนสนิทของตัวน้องพีเยาวชนที่เสียชีวิตยังคงยืนยันค่ะว่านายแป๊บเป็นมือยิง เพราะยืนยันว่าเพื่อนในกลุ่มทุกคนเห็นหน้าแล้วจำหน้าได้ครับ อื ม
อ้าวเดี๋ยวเรื่องนี้ตำรวจต้องไปตรวจสอบต่อนะคะ ครับ